มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อ่าผีเปรตคืองานบุญศาสตร์เดือนสิบไง ค่ะ
ผีเปรตบางส่วนออกมาร่วมเดินขบวนครับเป็นขบวนพาเหรดเปรต
ในงานประเพณีเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบและงานกาชาติของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
จัดขึ้นคุณผู้ชมเป็นปีที่ เก้าสิบเก้า แล้วเลขสวยซะด้วยนะฮะระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายนครับ
ในงานนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้แหละสักประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
จะมีพิธีปล่อยขบวนพาเรทเปรตนับร้อยตนนะฮะในเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบของจังหวัดนะฮะ
ก็มาจากวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารกลับไปยังลานนิทรรศการหุ่นเปรตสวนศรีธรรมราชโชคราช
คาดว่าจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวไปร่วมงานกันเยอะเป็นพันคน
งานนี้นะเด็กๆหลายคนอยากรู้อยากเห็นว่าเปรตเป็นยังไง นะพยายามถาม ถามพ่อถามแม่เนอะโอ้ทำไมเขาเป็นเปรต ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนี่มันคือกุศโลบายในการที่บุตรหลานจะได้รู้เรื่องราวของเปค่ะ
การทำดีทำชั่วต่างพ่อแม่ก็จะเล่ากันไปว่า
ที่เปรตปากจูเพราะอะไรพูดหยาบโต้เถียงด่าพ่อด่าแม่
ส่วนที่มือเท้าใหญ่เพราะอะไรทุบตีทำร้ายพ่อแม่
อันนี้มันคือเป็นกรรมตกนรกแล้วกลายเป็นเปรตอะไรแบบนี้
ถ้าลูกหลานไม่อยากตายไปกลายเป็นเปรตแบบนี้
ต้องเชื่อฟังพ่อแม่อย่าเถียงอย่าดุอย่าด่าพ่ออย่าแม่
อย่าทำร้ายพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณถ้าไม่อยากตายไปแล้วเป็นเปรตแบบนี้
เราก็ได้ยินสิ่งแบบนี้พ่อแม่เราก็สอนมาถูกไหม

ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ